คุณผู้ชมคะมาอีกแล้วเรื่องของนักท่องเที่ยว
ที่ไปท่องเที่ยวตามที่ต่างอย่างชายหาด

แล้วเกิดคลื่นซัดจนจมหายไป
แล้วที่สำคัญเนี่ยนักท่องเที่ยวรายนี้อายุยังน้อยอยู่เลยนะคะ
เป็นนักท่องเที่ยวผู้ชายชาวคาซักสถานค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจพยายามไปแจ้งให้กับหน่วยทางด้านของชุดนักประดาน้ำ
ลงค้นหาเขาหายไปตั้งแต่เมื่อวานนี้

ตำรวจสพสาคูพอรับแจ้งเหตุ
รู้ทราบชื่อเขาต่อมาคือนายดิมิทรีโรชา

จมหายไปที่บริเวณหน้าหาดนายางค่ะ

ตรงจุดท่ากัศยานานาชาติภูเก็ต
ประสานชุดนักประดาน้ำเร่งค้นหา

แต่ยังไม่เจอตัวแล้วด้วยความที่เมื่อคืนนี้
เกิดช่วงค่ำนะคุณก็ต้องยุติไปก่อน

ทางด้านเพื่อนนะคะของผู้สูญหาย
เพื่อนของนายดิมิทรีชื่อแอนนาชาโทรวา

เธอรู้จักกับดายมิทรีดิมิทรี

ผ่านทางแอปพลิเคชันออนไลน์นี่แหละค่ะ
แล้วเธอก็เลยเดินทางมาเที่ยวพร้อมกับเพื่อน

เธอไปเล่นน้ำนะคะในหาดตรงบริเวณที่ศูนย์หายไป

เธอรีบไปขอความช่วยเหลือจากแม่ค้าพ่อค้าที่อยู่บริเวณนั้น

นายดิมิทรีเนี่ยเขาถือวีซ่านักท่องเที่ยว
เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยประมาณ

ซึ่งจริงก็จะครบกำหนดวีซ่าเนี่ย

ล่าสุดก็มาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
ก็มีการแจ้งไปทางกงศูนย์ประจำประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว
โดยล่าสุดวันนี้ทางด้านของปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอถลางค่ะ

แล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตเองมาตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง
แต่คุณแม้ว่าจะพยายามจะให้ชุดนักประดาน้ำลงค้นหาอีก
แต่สภาพอากาศลองดูลมลมแรง

หูอากาศไม่เอื้ออำนวยอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
ก็เลยต้องยืนสังเกตการณ์อยู่บริเวณริมหาดก่อน
แล้วก็ยังไร้วี่แววของนักท่องเที่ยวรายนี้ค่ะ

ทุกพื้นที่มีโอกาสเจอฝนตกหนักแล้วก็คลื่นลมแรงนะครับ
ถึง สาม กันยายนตามที่กรมอุตุบอกครับ